ปึงอึ ปะเกะอุบะกา เอาอีกแล้ว
โอ้โหดูดูเพจ
ตึงเขา ครับ ตัวตึงระยอง
ชื่นมื้นตัวตึงระยองกลับบ้านสู่อ้อมกอดแม่แล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมฮะคือไปดูนะ
พอเขาเข้าไปได้รับการดูแลรักษานะ
คือออกมาเนี่ยหน้าตาสดใส

ชื่นใจชื่นใจแทนเลย

หลังจากนกน้อยตัวตึง

แต่ตัวตึงระยองเนี่ยเป็นชื่อที่ชาวเน็ตเขาตั้ง
นางสาวพรพันธ์อายุสามสิบเก้าปี
หนีออกจากบ้านไปเมื่อสองปีก่อนครับ
นะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปรับตัวจากบ้านร้างมารักษาอาการ
คุณผู้ชมจำจำตอนไปรับตัวได้ไหมก็นะก็ทุลักทุเลหน่อย
เพราะตอนนั้นก็เธอไม่ยอมมานะ
ใช่ค่ะนี่พี่เบิร์เพิ่งอ่านข่าวนี้ไปอาทิตย์ที่แล้วเองนะ
อาทิตย์ที่แล้วเออนี่มาที่โรงพยาบาลระยอง
นางจันทีอายุห้าสิบห้าแม่ของคุณนกน้อยหรือคุณตัวตึงระยองเนี่ยมารับ
นะฮะนกน้อยกลับบ้านที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรีครับ
ก่อนกลับตำรวจก็ไม่ลืมเอาถังมาคืนสิ

เอาอุปกรณ์หักนี่ได้แล้วห้อยเรียบร้อย

ใช่เนี่ยครับไม่ได้เลยนะถ้าเปลี่ยนถังไม่รู้ตีเสียงเหมือนเดิมเปล่า

สำหรับอาการของคุณนกน้อยตอนนี้เนี่ยรับยาจากโรงพยาบาลดีขึ้นไม่เครียด

หน้าตาคนละเรื่องแจ่มใส
คือต้องก็ต้องยอมรับว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ย

แต่ตอนนี้คุยรู้เรื่องนะครับผมดีใจด้วยจริง
คุณนกน้อยนะครับที่ผมดีใจมากกว่านั้นคือสัญญากับแม่
บอกว่าเดี๋ยวต่อไปแม่สั่งอะไรหนูทำหมด
สั่งอะไรหนูทำหมดหนูจะเชื่อแม่
แล้วหนูจะไม่ไปยุ่งกับยาเสพติดอีกแล้ว
เพราะว่าถ้าเสพอีกเดี๋ยวอาจจะไม่มีที่อยู่
และแน่นอนเมื่อเขากลับมาเมื่อเธอกลับมา
ก็ต้องโชว์ลีลากันสักหน่อยครับ

เสียงมันจะเปลี่ยนไหม เออมันเปลี่ยนสิพี่
แต่จังหวะมันจะได้จังหวะมันจะเหมือนเดิมแต่เสียงมันจะเปลี่ยน หรือว่าต้องเปลี่ยนผู้ประกาศ เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เย็นพี่แก่แล้วภาระเยอะเออเอาพี่ไว้ก่อนนี่แหละ นี่แหละครับโอ้โหเห็นภาพนี้
ก็ดีใจกับเธอด้วยนะครับอ้าวแต่ตอนนี้เธอกลับบ้านไปอยู่ชน
บุรีแล้วนะ เจอเธอก็คุยกับเธอดีๆ เพราะบางทีเนี่ยผมเลื่อนไปดูใน TikTok อะ บาง
คนก็ ก็พูดให้เกียรติเธอแต่บางคนก็พูดไม่ค่อยให้เกียรติเธอเท่าไหร่

แต่ตอนนักข่าวไปถามแม่ค้าแถวๆนั้นก็บอกนะ คุณนกน้อยเขาน่ารักนะ เขา friendly นะ ใช่